เรามาดูความคืบหน้าแล้วก็ความเคลื่อนไหว
ประเด็นที่สังคมกำลังให้ความสนใจแล้วก็ติดตาม
ออยไปตรวจสอบพบสารต้องห้ามสารอันตรายที่นำมาผสมนะครับ
แล้วก็ทำให้ผู้ที่ทานเข้าไปนั้นมีปัญหาบางรายถึงขั้นเสียชีวิต
ล่าสุดตำรวจเตรียมเอาผิดกับเจ้าของผลิตภัณฑ์
พร้อมสั่งตรวจสอบที่มาการนำเข้าสารอันตรายแบบขุดรากถอนโคน
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
และยังมีผลิตภัณฑ์อื่นอีกจำนวนมาก
เป็นของกลางที่ปคบตรวจยึดได้
หลังเข้าค้นบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
มีนางสาวพิมรพัฒน์เอกอัครินเป็นเจ้าของ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า
ก็พบผู้เสียชีวิตถึงสี่คน
ทั้งหมดมีพฤติกรรมการทานอาหารเสริม
และมีอาการก่อนเสียชีวิตคล้ายกัน
และหลังตรวจค้นโรงงานที่จังหวัดปฐุมธานีและชนบุรี
ก็ได้ของกลางกว่า หกหมื่น ชิ้น
มูลค่ากว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท
เอาผิดเจ้าของผลิตภัณฑ์หากพบสารต้องห้ามปลอมปน
และสั่งตรวจสอบที่มาการนำเข้าสารอันตรายแบบขุดรากถอนโคน
ตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อนี้เปิดใจ
หลังผลิตภัณฑ์ที่พวกเธอหวังสร้างรายได้
กลับกลายเป็นสินค้ามีสารอันตรายและมีผู้เสียชีวิต
จากพวกเธอจะเสียใจในความรู้เท่าไม่ถึงการ
ในการขายสินค้ายี่ห้อนี้แล้ว ยังรู้สึกน้อยใจที่เจ้าของบริษัทกลับลอยแพตัวแท
พยายามทำยอดขาย ตั้งแต่เกิดเรื่องบริษัทไม่ได้ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีเพียงแต่หนังสือให้คืนสินค้าภายในวันพรุ่งนี้
แต่ในหนังสือไม่ได้ระบุว่าต้องหักเงินอีกร้อยละสี่สิบ
เท่ากับว่าตัวแทนจะไม่ได้รับเงินคืนเท่ากับจำนวนเงินที่ซื้อสินค้ามา
หรือแม่ทีมเล็กกับตัวแทนเลยค่ะ
เราก็โมโหอยู่เหมือนกันว่าคือประมาณว่าข่าวออกมาขนาดนี้แล้วอะ
เขายังแผ่ไปได้อีกไม่มีการรับผิดชอบอะไรเลย
ตัวไหนที่ไม่ได้ออกข่าวไม่ได้มีปัญหาคืนไม่ได้
แต่ทุกคนกลับมีอาการเหนื่อยง่ายแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวก

ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่เธอรับมา หนึ่งร้อย กล่องไม่สามารถนำไปจำหน่ายได้
ฝากถึงบริษัทอย่าลอยแพร่ตัวแทนให้ออกมารับผิดชอบ
และชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
พร้อมแสดงความเสียใจต่อลูกค้าและครอบครัวผู้เสียชีวิต
เพราะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ไม่มีใครคาดคิดว่าสิ่งที่จะหวังสร้างรายได้หล่อเลี้ยงครอบครัว
กลับกลายเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
ตัวแทนก็เสียใจที่แบบเหมือนเราก็รู้เท่าไม่ถึงการ
ไม่รู้ว่าเขาใส่ตัวยาลงไป แบบนี้ค่ะ
ถ้าเรารู้คือถ้าพวกเรารู้เราก็จะไม่ไม่เชียร์ลูกค้าให้ให้กินตัวนี้
อยากให้บริษัทมีความรับผิดชอบมีจัญญาบัน
คือ อย่าคิดว่า เอาแต่เงินฆ่าผู้อื่น โดยโดย โดยช้า
บางทีบางทีอาจจะไม่ช้าด้วยค่ะอาจจะแบบว่าเร็ว

กับการที่แบบว่าใครจะเจ็บจะป่วยจะตาย

ก่อนที่จะทำอะไรออกมาขายสู่ท้องตลาด
คดีนี้กำลังกลายเป็นหนังม้วนยาวเพราะยังต้องมีภาคต่อ
อีกทั้งตัวเลขคนตายที่เกิดจากการกินอาหารเสริมชนิดนี้
ก็มีตัวอย่างให้เห็นเป็นอุทาหรณ์
สอนความเสี่ยงทางลัดของความสวยความหล่อ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน